คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะข่าวนี้ขอแนะนำน้องใหม่ไฟแรงที่ผู้ชมดูแล้วต้องสงสารแจ๊กกะลีนแล้วนะคะ

เพราะว่าน้องใหม่คนนี้เข้ามาแรงมากนะคะแล้วก็โคเวอร์เหมือนพี่แจ๊กกะลีนมาก
ที่สำคัญก่อนหน้านี้เขาโคตรซุปตาสาวเบอร์หนึ่งของเมืองไทยมาแล้ว

ใครกันเขาคือใครหนอไปชมคลิปเลยค่ะ
เอาล่ะค่ะเป็นยังไงล่ะคุณผู้ชม
นี่คือพี่น้องเอสุปชัยต้องเรียกน้องนะคะ

เพราะว่ามาใหม่แบบใหม่แบบสับนะคะ
มาพร้อมกับลุคใหม่ผมสีบอลแบบสว่างวาบเบอร์สุดค่ะ
มองแวบแรกดิฉันนึกว่าตัวเองคุณผู้ชม
เอาจริงเห็นรูปคิดว่าแจ๊กกะลีนหรือเปล่า
จัดรายการอยู่เพื่อนแคปมาบอกว่านี่แจ๊กกะลีนหรือเปล่ายิ่งมุมนั้นน่ะ
ไม่ใช่อะไรเพราะว่าตั้งแต่เข้าวงการมาพี่แจ๊คต้องหน้าม้าหัวทองทรง
เลย คล้ายกันเลยคุณผู้ชมนะคะแล้วต้องบอกว่างานนี้พี่น้องเอของเราจัดเต็มมากค่ะเนรมิตลูกตัวเองเป็นสายสาวฝอค่ะ
คอนเทคเลนส์ก็มานะคะตาตำข้าวก็มีเรียกว่าปั๊วมากค่ะ
ส่วนจริตจักร้านการจือปากจือหน้านั้นนะคุณผู้ชมนัมเบอร์วันอยู่แล้วค่ะ

นึกว่าอยู่ลอนดอนนะคะคุณผู้ชมแต่หลายคนบอกเลยนะคะ
เพื่อนที่ฉันทักมานะคะลูกของพี่เอนั้นแต่งอยู่บ้านด้วยใจหรือเปล่า
ไม่ใช่นะคะพี่เอเขาออกไปค่ะออกไปแจกความสดใสแบบสวยแบบสับให้โลกได้ชื่นชมกันค่ะ
โอ้โหเห็นลุคแบบนี้แล้วนะคะก็ต้องไปถามตัวเองก่อนนะคะ
ฉันส่องกระจกเลยถามตัวเองว่าให้พี่เอกี่ล้านเปอร์เซ็นต์
ดิฉันบอกเลยนะคะว่าพี่น้องเอสุปชัยเธอจะสวยเกินไปแล้ว
ฉันให้ไปหนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะพี่น้องเอเธอสวยกว่านี้
ฉันจะตกงานแล้วนะพี่น้องเอเป็นผู้จัดก็พอแล้วนะคะ
สุดยอดนัมเบอร์วันวันหลังมาประชันกันนะพี่เอเอาลุคนี้เลยค่ะ

หน้าม้าผมทองบลอนแล้วก็ใส่ชุดเดียวกันนี่เป็นเป็นแจ๊กกะลีนเลยค่ะ
คิดว่าพี่เอสุภาชัยเองเนี่ยอ๋อไม่ใช่นี่พี่แจ๊กกะลีนนะ

เผื่อจะเหมือนเอียงกับเอียงกับเอียงเออเหมือนอยู่
แจ๊คเป็นไงแจ๊คพี่สวยหรือยัง

แซวเล่นนะคะพี่แต่ว่าสวยมากจริงลุคนี้สุดยอด